พามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุงค่ะ
ตำรวจสพควนขนุนได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีเหตุยิงกันมีคนบาดเจ็บสาหัสสองคน
แต่สุดท้ายทั้งสองคนนี้เสียชีวิตนะคะครับ
ปมปัญหาเรื่องของความรักค่ะคุณภาคภูมิ
คือฝ่ายชายเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ฝ่ายหญิงเป็นแม่ม่ายลูกติดแต่ว่าอายุเพิ่งสามสิบเก้าแล้วก็เป็นสาวสวยหน้าตาดี
ฝ่ายชายก็เลยมาติดพันธบหากันได้ประมาณสักสามปีแล้ว
แล้วเหมือนกับว่าช่วงหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ทั้งคู่เขาทะเลาะกันมีปากเสียงกัน

ฝ่ายหญิงขับรถมาฝ่ายชายขับรถตาม
ฝ่ายหญิงจอดรถฝ่ายชายก็จอดลงไปเคาะประตู
จะให้ฝ่ายหญิงลงมาคุยด้วยฝ่ายหญิงไม่ลงมา
ฝ่ายชายยิงปืนใส่เลยอะ

ยิงเสร็จกลับเข้ามาในรถตัวเองยิงตัวตาย
แล้วในรถของฝ่ายชายพบจดหมายลาตายอยู่ด้วยนะคะ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นบนถนนคอนกรีต
สายลำรุนเขาวังพื้นที่หมู่สี่ตำบลดอนทรายอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะมิซูบิชิไทรตันสี่ประตูสีขาว
รถคันนี้พบนายแจ้วทองทวีอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นคนขับนะคะ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอม
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรเข้าที่ศีรษะ

กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทธลุงแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
จอดอยู่ในสภาพกระจกฝั่งคนขับถูกยิงด้วยกระสุนปืน
ภายในรถพบนางพิยพรไข่เกิดอายุสามสิบเก้าปี
เป็นครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านควนดินแดงตำบลดอนทรายอำเภอควนขนุน
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดใบหน้าอีกหนึ่งนัด
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาลควนขนุน
และสุดท้ายก็เสียชีวิตเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะ
จากการตรวจสอบข้างรถเก๋งมีกองเลือดอยู่บนถนน
มีปืนเก้ามิลลิเมตรกระบอกหนึ่งมีปลอกกระสุนตกอยู่สี่ปลอก
ในรถกระบะพบในแจ้วนะคะเสียชีวิตอยู่ในรถเพราะว่ายิงตัวตาย
จดหมายลาตายมีเขียนเอาไว้ว่า
พ่อขอโทษพ่อคบน้าสาวมาสามปีน้าสาวนอกใจพ่อ
ลูกช่วยจัดงานศพให้พ่อด้วยไม่ต้องใหญ่โตให้จัดเรียบง่าย
เงินค่าขายที่ดินป้ายังติดอยู่ส่วนรถพ่อให้อายกับโดมเอาไปผ่อนต่อ
บอกไว้แบบนี้เลยนะคะครับแล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าเออเหมือนกับฝ่ายหญิงนอกใจ
คบกันมาตั้งสามปีอะไรแบบนี้ค่ะ
ทางเจ้าของร้านขายของชำที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
ชื่อว่านางปิยพรสงกลับอายุสี่สิบสามปีเขาเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ขายของอยู่นะคะหน้าร้าน
เห็นรถสองคันมาจอดหน้าร้านตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร
คิดว่าจะมาซื้อของ เห็นในแจ้วคนขับรถกระบะถือปืนลงมาจากรถนะคะ
แล้วก็ยิงเข้าใส่ที่รถเก๋งแล้วก็เดินกลับไปนั่งในรถตัวเอง

คนที่อยู่แถวนั้นก็พากันหลบอะค่ะวิ่งหนีหลบเข้าไปในบ้านหลบเข้าไปในร้านกันหมด
ทีนี้เราจำลองเหตุการณ์เป็นภาพกราฟิกนะคะตามคำบอกเล่าของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทั้งคู่ขับรถตามกันมา นางพิยพรขับรถเก่งนำหน้า
แจ้วผู้ก่อเหตุขับกระบะตามหลังแล้วก็ไปจอดกันอยู่หน้าร้านขายของชำ
แจ้วลงมาจากรถกระบะเดินตรงไปที่รถเก๋งของนางพิยพรยืนอยู่ตรงประตูคนขับอะค่ะเคาะกระจก
เพื่อให้เปิดประตูลงมาคุยกันแต่นางพิยพรไม่เปิดไม่ลงมาในแจ้วยิงใส่เลย
ปืนเก้ามิลลิเมตรที่พกมานะคะยิงผ่านกระจกฝั่งคนขับอะค่ะสามนัด
กระสุนถูกศีรษะของนางพิยพรหนึ่งนัดแล้วก็ถูกเข้าที่หน้าอีกหนึ่งนัดนะคะ
จากนั้นนายแจ้วก็ถือปืนนี่แหละปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละกลับไปที่รถของตัวเองขึ้นรถกระบะไป
นั่งอยู่เบาะคนขับแล้วเอาปืนจ่อศีรษะยิงตัวตายยิงไปนัดหนึ่งเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุก็รีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะคะ
นางเพ็ญศรีดวงจันทร์อายุสามสิบเก้าปีผู้มนุยการกองการศึกษาเทศบาลตำบลดอนทราย
เขาบอกว่านางพิยพรเนี่ยผู้เสียชีวิตคนนี้เป็นคนนิสัยดีมากเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน
แต่ว่าก่อนหน้านี้สักเดือนนึงนางพิยพรมาบ่นว่ามีปัญหากับฝ่ายชาย
ทางเทศบาลตำบลดอนทรายที่นางพิยพรทำงานอยู่เนี่ยนะก็เลยช่วยอะให้ย้าย
ย้ายไปทำงานที่กองการศึกษาของเทศบาลตำบลดอนทรายแทนจะได้ไม่ต้องเจอกัน
ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุร้ายแบบนี้เกิดขึ้น
เขาก็คุยให้ฟังบ้างนะคะ เขาคุยให้ฟังเรื่องยังไง ก็ก็เนี่ยค่ะเรื่องเรื่องของแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี
เขามาติดพัน แต่ว่าก็เพิ่งทราบค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็อยู่ให้ให้ไปสอนที่ศูนย์เด็กก็ ก็มีมีเรื่องส่วนตัวเกิด มีผู้ชาย
ทีนี้ทางตำรวจสพควนขนุนบอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยนะคะ
ก็รู้ว่านางพิยพรผู้เสียชีวิตเป็นม่ายสาวหน้าตาดีค่ะอายุแค่สามสิบเก้า
สามีเสียชีวิตไปหกปีแล้วนะคะเธอมีลูกสาวสองคน
แล้วในแจ้วคนก่อเหตุเนี่ยก็พยายามเข้ามาคบหาตามตื้ออยู่ตลอด
แต่ว่านางพิยพรรู้จักกับครอบครัวของฝ่ายชายก็เลยตีตัวออกห่างในระยะหลัง
เพราะว่าไม่อยากจะเกิดปัญหาจนเนี่ยอย่างที่บอกว่าขอย้ายจากครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ทำงานที่เทศบาลตะบนดอนทรายเนี่ยค่ะในแจ้วก็เลยเข้าใจผิด
คิดว่าที่ตีตัวออกห่างมีชายอื่นแน่เลยหึงหวงก็เลยมาลงมือก่อเหตุ
แต่เขาไม่อยากมีปัญหากับครอบครัวของทางฝ่ายชายใช่อ่า
เนี่ยค่ะเหตุเกิดจากความรักนะฮะ